ใครอยากได้เลขเด็ดเริ่มค่ะ

งานนี้รวยแน่นอนถ้าคุณผู้ชมตั้งใจฟังบันเทิงไทยรัฐของเราให้ดี
นับนิ้วกันเลยวันนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งอีกสามวันคุณผู้ชมค่ะ แล้ว
เป็นวันที่เราจะเป็นเศรษฐี
ใครอยากเป็นเศรษฐีฟังทางนี้ดีนะคะวันนี้เรามีเลขเด็ดมาฝากกันโหมโรงกันมาสักขนาดนี้แล้ว
มาเริ่มกันเลยค่ะกับนักร้องสาวแสนสวยเรไลไลฟ์สดของเราคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่น้องเดินทางไปขอพรพี่สาวต้นไม้พี่สาวต้นไม้เนี่ยเขามีลักษณะแบบเป็นต้นไม้ที่คล้ายกับผู้หญิง
ซึ่งเวลาจะไปกราบไหว้ไปขอโชคขอลาบเนี่ยเขาบอกว่าให้นำเอาดอกไม้ลิลลี่สีขาว
ซึ่งเป็นดอกไม้ที่พี่สาวเขาชื่นชอบเอาไปไหว้
และแน่นอนค่ะมาที่นี่อีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนนิยมทำก็คือมาขอโชคขอลาบขอเลขนี่แหละค่ะ
โดยงานนี้นะสาวเรไลเนี่ยได้พาชาวเน็ตไปส่องตัวเลขที่บริเวณต้นไม้พี่สาวอีกด้วย
เขาบอกว่าเวลาไปขอเนี่ยให้ตั้งสมาธิให้ดีแล้วให้เพ่งไปที่ต้นไม้พี่สาวให้ดีแล้วจะเห็นเลข
แล้วบอกเลยนะคะว่าเหล่าชาวเน็ตนักเสี่ยงโชคไม่ต้องส่องไม่ต้องเพ่งให้เมื่อยตาเสียเวลาค่ะ
สาวเลไลเนี่ยเธอบอกว่าตัวเลขที่เธอมองเห็นคือเลข

ค่ะ ตัวแรกทางด้านซ้าย เฮ้ยทุกคนเลไลเห็นแล้วเห็นสองเลขเลยค่ะ พร้อม ๆ กันอันนี้คือแบบจริง ๆ เลยนะ
แล้วเห็น เห็นสองเลขนี้เห็นชัดด้วยแล้วก็เป็นตัวเลขเดิมด้วยไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ
เลขที่เลไลเห็นนั่นก็คือ

อีกเลขหนึ่งคือเลขห้าค่ะ เก้าห้า
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะคะ
น้องพลอย นี่เก้า

พี่แจ๊คคือเขาบอกว่าเวลาที่จะไปขอเลขจากพี่สาวต้นไม้ เนี่ย จะต้องเพ่ง ไป ที่บริเวณใบหน้า เก้า ค่ะ ตัวแรก ทาง ด้านซ้ายเนี่ยค่ะ ตรง
เห็นไหมข้างบนคือมงกุฎต้องเพ่งไปที่บริเวณใบหน้าแล้วเราจะเห็นตัวเลขปรากฏ
ซึ่งตัวพลอยเองเนี่ย เคย ไปดูมา แล้ว แล้วก็พยายามเพ่งแล้วเขาบอกว่า ใบหน้า บริเวณแขนนะคะคือบริเวณ ต่างๆที่อยู่บนตัวของพี่สาวต้นไม้ ช่วงแขน อืม ค่ะ แขน เอออ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะเห็นเป็นเลขซึ่งหลายคนเขาเห็นแต่บางคนก็ไม่เห็นแต่พลอยเคยไปไหว้ทีนึงไม่เห็นแต่พอซื้อลอตเตอรี่ถูก
ถึงว่าข่าวนี้ต้องอัญเชิญองค์เทพสามตามาเล่าเนี่ยแหละค่ะ องค์เทพ เออ
นี่ใกล้วันสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องเดินสายเตรียมตัวไปขอโชคขอลาบกับพี่ใจแอ้นกันหน่อยค่ะ
พี่ใจแอ้นเนี่ยเดินทางไปไหว้หลวงพ่อช้างที่วัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเซา
พร้อมไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัด
โดยเฉพาะองค์ทาเวสวรรณ
คุณผู้ชมรู้กันดีนะว่าองค์ท้าเวสวันเนี่ยจะให้โชคให้ลาบอยู่แล้วนะคะ
พอขอเรื่องงานเสร็จนี่เลย
จุดทูปขอโชคขอลาบกันต่อเลย
ซึ่งเลขที่พี่ใจแอ้นได้คุณผู้ชมค่ะตามภาพเลยนะคะ

นั่นแหละค่ะแล้วแต่แล้วกันว่าใครจะมองเห็นเป็นเลขอะไร
เราไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ องค์เทพสามตาอัญเชิญมาอีกท่านหนึ่งค่ะ
พี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะนักร้องลูกทุ่งสายมูของเราค่ะ
บอกเลยนะคะแกว่างไม่ได้ค่ะว่างเมื่อไหร่ต้องพุ่งตรงดิ่งไปเลยค่ะ
เติมพลังบุญกันหน่อยค่ะเสริมความปัง
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวเดินทางไปไหว้หลวงพ่ออุ่นใจ
เจ้าวาดวัดวัดถนนโค้งจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
พร้อมกับอาบน้ำมนต์เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี
แล้วก็เสริมความปังให้ชีวิตเนี่ยพบแต่สิ่งดี

อันนี้ภรรยาพี่ยิ่งยงนะคะ

นะคะ ถ้าอาบน้ำมนต์แบบนี้

เสริมความเมตตามหานิยมนะคะแล้วก็ลงยันที่มือเพื่อเรียกงานเรียกเงิน

ก่อนที่จะเอาใจนักเสี่ยงโชคด้วยการไปไหว้ทาเวสุวรรณเสร็จปุ๊บ

นี่ ตามที่เห็นหน้าจอเลยนะคะ เลขสวยอยู่นะ

เมื่อวานนี้นะคะถือเลิกงามยามดีวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม
ห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็ไปอาบน้ำมนต์เหมือนกัน
คนหล่อเขาอาบน้ำมนต์นะเออนะคะ

น้องทอย น้องทอยปฐมพงศ์ ใช่ไหม

แล้วก็เพื่อดึงดูดพลังงานดีเข้ามาในชีวิตค่ะ
แต่ดูจากคลิปแล้วนะคะสิ่งไม่ดีต้องออกไปจากตัวแน่นอนค่ะ

โอ้โหหลวงพี่โยนด้วย
เป็นสูตรของหลวงพี่ท่านเลยนะคะเนี่ยค่ะลายมนต์เสร็จปั๊บก็โรยเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเออนะคะแล้วก็ เทหมด ถัง ต้องราดให้หมด ถัง
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยกันเคาะสักหนึ่งทีปุ้ง
เออเหมือนให้พรนี่ไงนี่ไงขอสักทีนึงอ้าวชึบปัง ปัง

น้ำเขาทำพิธงพิธีมาสวดมงสวดมนต์มา
จริงค่ะแต่เขาดูตั้งใจกันมากทั้งคู่เลยนะ
น่าจะไปขอเรื่องงานให้สมหวังดัง

พระท่านงงแล้วองค์เทพสามตาแล้ว งงแล้วถึงว่าวัน ก่อน
บอกไม่สบายจามฮัชชิวฮัชชิวอ๋อไปอาบน้ำมนต์มานี่
องค์เทพสามตาเรามาดนใจ

พี่เอจานี่ต้องมาทั้งแท้งน้ำนะ